ส่วนข่าวเรื่องนี้ใครอาจจะได้ติดตามก่อนหน้านี้แล้ว
มีข่าวของหญิงสาววัยสามสิบปีเธอบอกว่านอนอยู่ในบ้านคนเดียว
แล้วก็อยู่ดีก็มีโจรบุกเข้ามาสองคน
ปีนรั้วเข้าเข้ามาในบ้านแล้วก็จี้เอาเงินไป
สี่หมื่นเธอบอกว่าตอนนั้นเธอนอนอยู่ในเปรย์ด้วยนะ
นอนอยู่ในเปรย์อยู่ใต้ต้นมะม่วงอยู่หลังบ้านบอกอย่างนี้
ค่ะแล้วอยู่ดีปีนกำแพงมาจากไหนไม่รู้โจรสองคน
ป้นเอาเงินไปสี่หมื่นบาทแล้วก็วิ่งหนีหายเข้าป่าไปเลย
คือที่โกหกกุเรื่องขึ้นมาว่า
โดนโจรปล้นไปสี่หมื่นเป็นเพราะว่าเธอเอาเงินไปเล่นการพนัน
หมดเลย ทีนี้ไม่รู้จะทำยังไงดี
กลัวสามีจะดุด่าทำร้ายก็เลยต้องกุ เรื่องนี้ขึ้นมาแหละนะคะอ๋อ ค่ะ
จากกรณีเรื่องนี้เนี่ยตั้งแต่เมื่อวานที่นางสาวปิยนุชสุภาพสุนทรอายุ สามสิบ ปี
บอกว่านอนพักผ่อนอยู่ในบ้านลำพังแล้วถูกสองคนร้ายปีนกำแพงมาย่องเบามา
ใช้ปืนจี้เอาทรัพย์สินสี่หมื่นบาทกลางวันแสกเลยนะ
แล้วก็หนีเข้าป่าไปนะคะที่บ้านหนองกบตำบลโคกเคลืออำเภอหนองกรุงศรี
จังหวัดกรสิน พอหลังเกิดเหตุพันตำรวจเอกพุทธินันอำพันธ์
ร่วมกับตำรวจสืบสวนกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่นี่แหละ
ลงพื้นที่เลยไปติดตามความคืบหน้าคดี
แต่ตำรวจเขาเห็นข้อพิรุษอยู่หลายจุด
ไม่มีวัตถุพยานไม่มีวัตถุแวดล้อมในที่เกิดเหตุ
รวมทั้งยังพบเบาะแสสำคัญของชาวบ้านหนองกบค่ะที่บอกว่า
นางสาวปียนุษย์คนนี้เนี่ยมีพฤติกรรมชอบเล่นการพนัน
ก็เลยแกะรอยไปหาเจ้ามือไฮโลภายในบ้านหนองกบ
จนกระทั่งทราบว่านางสาวปียนุษย์ไปเล่นการพนันไฮโล
ช่วงวันที่ ห้าถึงเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา
แล้วขาดทุนไปประมาณสามหมื่นบาทชัดไหม

วันนี้พนักงานสอบสวนเลยเชิญตัวนางสาวปียนุชพร้อมด้วย
สามีไปสอบปากคำแยกห้องกันสอบค่ะ
ต่อมานางสาวปียนุชเลยยอมรับสารภาพ
หลังเธอถูกเค้นสอบนานร่วมสี่ชั่วโมง
บอกว่าวันดังกล่าวไปเล่นการพนันไฮโลจริง
นำสร้อยทองสองสลึงไปขายและนำแหวนทองคำน้ำหนักหนึ่งสลึงหนึ่งวง
ไปจำนำกับเจ้ามือวงไฮโลในราคาสี่พันบาท
พร้อมทั้งนำเงินอีกสองหมื่นบาทที่สามีจำนำไปซื้อหมูสี่ตัวมา
ชำแหละขายที่ตลาดสดเนี่ยเอาไปเล่นไฮโลจนหมดซะอีก
ก็เลยเกรงว่าจะเอาเงินที่ไหนไปคืนสามีล่ะ
บาทนี้สามีไปจำนำไปซื้อหมูมาสี่ตัว
ก็กลัวว่าไม่มีเงินคืนจะทำยังไงดี
กลัวสามีดุด่ากลัวสามีทำร้าย
อาศัยช่วงที่สามีไปตกปลาช่วงบ่าย
และลูกก็ไปซื้อน้ำปั่นภายในหมู่บ้าน
ออกอุบายโกหกซะเลย อยู่คนเดียวโดนโจรจี้นะ คะ ค่ะ อ่า
พอสามีไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านหนองกบตำรวจเข้าตรวจสอบ

บอกว่าจริงไม่คิดว่าเรื่องมันจะใหญ่ขนาดนี้

ทีหลังอย่าทำนะเออมันไม่จริงก็อย่าไปทำมันทำ
ให้ ทุกคนต้องแต่มัน เมื่อไปพิสูจน์ดูแล้วมันไม่สมเหตุสมผล

เล่นแบบไหน
เล่นกี่วัน สองวัน ตั้งแต่เมื่อไหร่

หมดเลย เสียหมดเลย เสียง

พนักงานสอบสวนค่ะจึงได้แจ้งข้อกล่าวหาตามมาตรา หนึ่งร้อยสาม
ผู้ใดแจ้งข้อความอันเป็นเท็จแก่เจ้าพนักงาน

ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนหรือปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
หรือทั้งจำทั้งปรับก่อนจะดำเนินคดีต่อไปนะคะ

แต่ว่าเรื่องในบ้านเคลียร์กันเองแล้วกัน